คุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์และผมพีรวัตรอัธนาค
รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ สี่ พฤศจิกายน
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศและความรู้สึกของประชาชน
ซึ่งณขณะนี้ครับโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็รู้สึกปราบปลื้มใจ
แล้วก็รู้สึกทราบซึ้งเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
นอกจากนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ก็สั่งคุมเข้มนะครับเรื่องของการค้าขายสินค้า
ที่อาจจะมีบางหน่วยงานหรือบางคนฉวยโอกาสขายเกินราคา
ติดตามบรรยากาศและก็เรื่องนี้ล่าสุดพร้อมกัน

ประชาชนต่างแสดงความชื่นชมเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนะคะ
ที่ดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่เข้ากราบสการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้า
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
บรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
ประสบกนิกรต่างทยอยเดินทางเพื่อที่จะมาเข้าแถวรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมหาราชวังอย่างไม่ขาดสาย
โดยประชาชนที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
แม้ว่าจะต้องรอนานแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ
เพราะว่าทุกคนต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อีกทั้งทางสำนักพระราชวังก็อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี
มีการแจกขนมน้ำดื่มและยาดมตลอดทางเดินด้วยค่ะ ทางสำนักราชวังเนี่ยอำนวยความสะดวกดีไหมครับ ดีค่ะดีมากเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าปลื้มมากเลยค่ะปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพระองค์ท่าน เราเราคิดกันตั้งแต่แต่ทราบข่าว
คิดว่าจะต้องมาค่ะ พระองค์ท่านเป็น แบบอย่างที่ดีของประชาชนค่ะ กว่าจะมาถึงตรงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็ใช้ใช้ใช้ระยะทางอยู่เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยข้างในข้างในวังเนี่ย มีจัดระเบียบเป็นยังไงบ้างครับ ก็เรียบร้อยมากค่ะ ทุกอย่างดีมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ ประทับใจมากค่ะ ต้อนรับดี ส่วนการดูแลความเรียบร้อยในวันนี้นะคะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยที่ท่าเรือท่าช้างและท่าพระจันทร์
เนื่องจากมีประชาชนเดินทางมายังพระบรมหาราชวังทางเรือเป็นจำนวนมากในแต่ละวันค่ะ

มั่นใจว่าจะสามารถดูแลความสงบเรียบร้อย
และความปลอดภัยให้กับประชาชนได้
โดยแต่ละวันนั้นจะมีตำรวจดูแลความเรียบร้อย
วันละ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย นาย
และมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาจำนวนมากด้วยค่ะ
จริงๆแล้วการดูแลความปลอดภัยเราเข้มมาตลอดอยู่แล้ว
มาดูในพื้นที่ทางน้ำว่าดูที่เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ
ทุกอย่างหรือภารกิจกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราเราสามารถ ดูแลได้ทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ
ส่วนปัญหาการบังคับซื้อสินค้า
จากพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย

หลวงราชการที่เก้าแพงเกินจริง
โดยเฉพาะบริเวณท่าท่าพระจันทร์และท่าช้าง
ได้มีการกำชับให้ทางกองบังคับการ

เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ซึ่งเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ให้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบผู้ค้า
และดำเนินคดีกับผู้ที่บังคับให้ประชาชนซื้อสินค้าด้วยค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จะมีการซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษาที่มีการจบการศึกษานะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เชื่อว่าจะไม่กระทบกับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าอย่างแน่นอน
และตำรวจก็จะมีการปิดการจราจร ยี่สิบเจ็ด เส้นทางเช่นเดิมค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ